อะแล้วแต่คุณผู้ชมแต่เรื่องนี้เนี่ย

สำหรับกรณีของสาวเนยวรัฐาที่ถูกในโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็เขาเรียกว่ามันเป็นข่าวเมาส์ข่าวลือแล้วกัน
เพราะว่ายังไม่ได้มีใครออกมายืนยันอย่างเป็นทางการมีแต่บรรดาเพื่อน
ญาติญาติพี่น้องของเขานะคะแต่ว่ารวมไปถึงอดีตแฟนเก่า
อย่างดีเจภูมิเนี่ยเขาก็ตอนนี้เขาเปลี่ยนสถานะมาเป็นพี่ชายคนสนิทกันแล้ว

ซึ่งดีเจภูมิเขาก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเราแบบตรงไปตรงมาเลยนะคุณ
คือเขาบอกว่าอยากให้ทุกคนมองอีกมุมหนึ่งของสาวเนยที่สังคมไม่เคยรู้มาก่อน
แล้วก็อยากให้คนอย่าตัดสินคนนะคะ
อย่าตัดสินสาวเนยเพียงแค่ข่าวที่มันออกมาภาพลักษณ์ของเธอที่เซ็กซี่ต่างๆนานา
พร้อมทั้งยืนยันเลยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่นะคะ
ดีเจภูมิแล้วก็เนยเขาเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน
ไม่เคยมีการคบซ้อนแล้วก็พูดชัดเจนออกมาเลยว่า
เนยเนี่ยเป็นคนจริงจังกับความรักมากเดี๋ยวเราไปฟังดีเจภูมิกันค่ะ แล้วก็มี
จนที่รู้สึกว่าเนี่ยตลอดก็ไม่ไหว
คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนยเป็นคนไม่ดี ก็เลยอยากจะบอกโอเคอย่างน้อย เราเป็นคนที่รู้จักเนยจริง
ๆอะ นี่ก็คือมุมมองของเราจริงๆถึงจุดที่รู้สึกว่าเออ เงียบตลอด
ก็ไม่ไหว ก็ออก มา บอกหน่อยแล้วกันว่าเออเนยจริงๆแล้วเป็นคนดีมากนะ อยากให้คนรับรู้ว่า ข่าวที่ออกมาเนี่ยเขียนแรงเลยแต่ ว่าจริงๆแล้วเนยก็ ไม่ได้เป็นอย่างที่ ค่ะ ค่ะ
ข่าวว่าหรอก นี่มันเป็นเรื่อง ส่วนตัวนะครับ ที่ ที่มีความเขาเรียกอะไรไม่เข้าใจกัน ค่ะ ค่ะ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็เคลียร์กันเองดีกว่า
อยากจะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อคือ พี่กับเนยเนี่ยสนิทกันมาก
แล้วพี่ก็พูดอย่างเนี้ยมาผ่านสื่อ ไม่รู้กี่ปีแล้วต้องมีสามสี่
ว่ายืนยันเป็นเพื่อนจริงๆยืนยันยืนยันแต่ว่า นี่คือความตลกของสังคมอะนะ
เราพูดความจริงไปตลอดแต่ไม่มีใครเชื่อเลย
เนยไม่มีความเจ้าชู้เลยเนยเชื่อใจเนยทุ่มเทกับความรักมาก ค่ะ
ไม่มียืนยันได้เลยถ้าเกิด เคยเจ้าชู้หรือเคยคบซ้อน
คุณเนยไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนเขาว่ากัน
ว่าคุณเนยเป็นคนจริงจังกับความรักรักใครรักจริงด้วยแต่ทำไมเลิกกัน
อันนี้ก็ทิ้งไว้ให้คิดอาจจะเป็นช่วงเวลานั้น ไม่หรอกเออจริงๆแล้วอยากให้คนในสังคมเนี่ย
อย่าตัดสินคนจากข่าวที่มันออกมาตลอด

คือบางทีสังคมในปัจจุบันมันเริ่มมีการมองคนจากภาพลักษณ์มากขึ้น

แล้วก็ดันมาใส่สีใส่ไฟใส่ไข่

คือเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีการพูดถึงง่ายมากในโลกโซเชียลเรามี

ฟิลนี้เลยถูกต้องคิดกันดีก่อนจะว่าใครนะคะ